โอ้โหผ่านไปสองคู่ครับเสียงแหบเสียงแห้งเลยครับ
แฟนๆเป็นอย่างไรครับถูกอกถูกใจหรือเปล่าครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่เคยใช้บริการกันมาสองครั้งนะครับ
ต้องบอกว่าพลิกล็อกทั้งสองครั้งที่ลุมพินีและราชดำเนินครับ
เคยพลิกหกสิบหนึ่งพลิกสิบห้าหนึ่ง
ส่วนวันนี้ประจันบาลเนี่ยมาขอล้างมือแก้ตาขอล้างตาแก้มือครับ
เดี๋ยวดูครับจะทำได้สำเร็จหรือว่ายิ่งแก้ยิ่งพัน
ก่อนอื่นติดตามวิทยา ฝ่ายแดง อันนา
คอนด้าแดนใต้ รัดหนึบแทงแน่น เขาคือร้อยเชิง สิงห์มาวิน บุกอัดกับฝ่ายน้ำเงินขุนเข่าผีดิบ มวยพันอึดฆ่าไม่ตาย เขาคือประจันบานสจวิชิตแปดริ้ว ครับ รองคู่เอกของเราวันนี้นะครับฝ่ายแดงร้อยเชิงสิงห์มาวิน
ชื่อเอกลักษณ์ชุมทองอายุ สิบเจ็ด ปี เป็นชาวจังหวัดสงขลา
ชกมาแล้ว เจ็ดสิบสี่ ครั้งชนะ ห้าสิบ แพ้ ยี่สิบสาม เสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
ฟอร์มข้างหลังชนะคะแนนประจันบานสจวิชิตแปดริ้วที่เวทีมวยราชดำเนินครับ
ส่วนฝ่ายน้ำเงินครับประจันบานสจวิชิตแปดริ้ว
ชื่ออนุชา พริ้งเพราะอายุ สิบแปด ปี เป็นชาวจังหวัดชลบุรี
ชกมาแล้ว แปดสิบหก ครั้ง ชนะ ห้าสิบหก แพ้ สามสิบ ครั้ง
ฟอร์มข้างหลังครับแพ้คะแนนร้อยเชิงสิงห์มาวินครับที่เวทีลุมพินีครับ
ครับ ผู้ทำหน้าที่ห้ามครับส่วนกรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านครับ

รองคู่เอกแล้วนะครับเดี๋ยวผลอีกสองคู่ที่ผ่านมาก่อนนะครับ
แล้วก็ได้แชมป์ด้วยนะครับกางเกงสีน้ำเงินเพชรนิยม
คะแนนก็ออกมาครับ สี่สิบเจ็ดต่อสี่สิบเก้าครับทั้งสามเสียง
สองแต้มนะ จับสองแต้มครับ ก็จุดเปลี่ยนของเกมนั้นอยู่ในยกที่สามจริงๆนะครับ
มันรับทั้งยกเลย ไปโดนโก่งแทงแล้วแก้ไม่ตกนะ โดนแล้วยุบ เลยเออ โดนแล้ว มีอาการเลยครับ
โดนแล้วยุบไปเสียดายจริงๆแม่แต่วันนี้เตรียมศอกมาคมกว่านี้อีกหน่อยนี่ได้เสียเลยแล้วครับ
ปั้มตีครับไล่แขน ทางนี้ทางเพชรเมืองชนนี่ก็ใช้ศอกไม่ได้แล้วก็ลูกเหลี่ยมที่เขาจะกระตุกก็กระตุกไม่ได้
มวยคู่นี้ครับฝ่ายแดงนี่มาจากใต้ครับส่วนฝ่ายน้ำเงินนี่มาจากชลบุรีครับ
มุมแดงนี่ซ้อมอยู่ค่ายมวยสิงห์มาวินนะครับ แหมวันนี้เสียวัดเสียหนึ่ง
รวมไปถึงพี่ป๊อปทุ่งสงครับ พี่คมพยัคฆ์พี่ฮิปปี้สิงห์มณีมากันเพียบเลยนะครับ
ทีมงานสิงห์มาวินวันนี้อัดแน่นเลยนะครับ
ขณะที่น้ำเงินเนี่ยซ้อมอยู่แปดริ้วเลยครับค่ายมวยสจวิชิตแปดริ้วนะครับ
วันนี้ส่งตัวแทนมาถอดมงคลครับคุณอันสุขุมวิทย์ครับ
ส่วนมุมแดงนี่ พี่คมพยัคฆ์ สิงห์มณีขึ้นมาถอดเองเลยนะครับ
ดูการบริกรรมคาถาครับของใครจะเหนียวแน่นหนึบกว่ากันครับ
วยคู่นี้เคยใช้บริการกันมาแล้วสองครั้งนะครับที่ลุมพินีกับราชดำเนินครับ
พลิกทีสิบหกสิบหนึ่งสิบห้าหนึ่งครับ
เดี๋ยวดูครับวันนี้ย้ายวิกมาชกศึกยอดมวยไทยรัฐ จะเป็นอย่างไรครับ
มุมน้ำเงินจะแก้มือล้างอายได้หรือเปล่าครับหลังจากเคยแพ้มาสองครั้ง
เอ้าเดี๋ยวดูครับติดตามยกที่หนึ่ง
คู่นี้ก็น่าจะเข้มข้นอีกคู่หนึ่งนะคุณมรชัยนะ

แดงร้อยเชิงสิงห์มาวินหรือว่าจ้อยนาทวีเดิมนะครับ
น้ำเงินประจันบาลสจวิชิตแผ่นริ้ว
กระดูกกระเดี้ยวการผ่านมวยเป็นไงคุณพรชัย

อืม ครับรูปร่างช่วงชกก็สูสีอายุก็ใกล้เคียงกันครับสิบเจ็ด ต่อสิบแปด อ่า
ต่างกันที่จังหวัดบ้านเกิดเท่านั้นเองนะ

น้ำเงินภาคตะวันออกนะครับกางเกงสีแดงนี่มวยใต้
มีทั้งฮิปปี้ทั้งคมยักษ์สิงหมณีมาเลยนะสองคนสองสี่พี่น้อง
มวยคู่นี้ครับเคยใช้บริการมาสองหนครับ ที่เวทีมวยราชดำเนินและลุมพินีครับ เป็นไงเป็นไง
ก็ต้นๆนี่ก็ไปก่อนเลยครับประจันบานไปก่อน แล้วก็ไปหยุดครับ
โดน ร้อย เชิงนี่แซง ครับแซงพลิก โดน โดนแซงเหรอ

ที่ครับมาใช้เวทีมวยไทยรัฐ จะล้าง จะล้างตาได้ไม่ได้ต้องติดตามนะครับ อ่าเอามา ดู

ต้องไปหาเวทีอื่นแล้วก็ต้องเปลี่ยนคู่แล้ว
แต่ประจันบานนี่ถ้าสามยกนี่กระท้าทั่วประเทศเหมือนกัน ครับ

กางเกงสีน้ำเงินแดงเนี่ยร้อยเชิงสิงห์มาวินหนึ่งร้อยสิบหก
เวทเดียวกับทางคู่ของเพชรเพชรสำเร็จกับฟ้ามีตาเลยนะครับ

กรรมการให้คะแนนทั้งสามท่านมีอาวุธสุขมี พันตำรวจตรีสัญญารัตนไพวงศ์และชนทีอุสมานีครับ
แฟนมวยนี่พอหันไปนี่ชื่นใจจริงๆครับผู้ชมครับแฟนมวยนี่แน่นเอียดเลยนะครับ
นี่ล้นไปถึงปากศัตรูเลยนะ
ปากประตูแล้ววันนี้มาเยอะอัดอั้นกันมานานเนี่ย วันนี้ต่างคนต่างมาปล่อยของ ครับ
ดูกันยาวครับหกคู่สี่คู่ถ่ายทอดสด
ท่านผู้ชมครับรับโชคกับไทยรัฐนะครับลุ้นของขวัญจากใจ

เขตจังหวัดกรุงเทพมหานครสมุทรปราการนนทบุรีและปทุมธานีเท่านั้นครับ
มองหาสติ๊กเกอร์บนหน้าหนึ่งในวันที่ สิบเก้า และ ยี่สิบสาม พฤศจิกายนครับ
ลุ้นรับฟรีสร้อยคอทองคำหนักสองสลึงจำนวนสามสิบรางวัล
สร้อยทองทองคำหนักหนึ่งสลึงจำนวนหนึ่งร้อยยี่สิบรางวัล
มวยรองคู่เอกของเรานะครับผ่านมาแล้วครับยกแรกครับ
ทั้งคู่นี่กำลังดูเชิงไม่ค่อยออกอาวุธเท่าไหร่ครับ
ชกกันมานี่สองครั้งสองคราวแล้วครับ
ฝ่ายแดงครับ พวกเทรนเนอร์กลุ่มสตาฟโค้ชกับติวเข้มครับ
ตอนนี้ขอบคุณครับกาวซิเมนตาจระเข้เขียวครับ
ชนะน็อกเอาไปเลย สามพัน บาท
จระเข้ฟาดหางรับ หนึ่งหมื่น บาทครับ
แต่วันนี้จ่ายไปแล้วนะจระเข้เขียว สามพัน บาทให้กับทางเพชรสำเร็จอบตหนองย่างทอยนะครับ

ค่าพิเศษนะค่ารถ ครับ ค่ารถกลับครับ พิเศษ เออ
เป็นค่าขนมระหว่างทางนะเพลินๆเลยอ้าว
ชมกันต่อครับยกที่สอง ร้อยเชิงสิงห์มาวินแดงนะครับ
ประจันบานสจวิชิตแปดริ้วน้ำเงิน

ถีบซ้ายทักทายก่อนเลยครับร้อยเชิง
ต้องดูนะครับว่าหลังจากที่เปลี่ยนจากจ้อยนาทวีมาสิงห์มาวินนี่จะดีขึ้นหรือเปล่า
มวยครับปอดใหญ่ปลายแรงครับร้อยเชิงครับ ต้น
ต้นนี่ที่คุณพรชัยบอกท่านผู้ชมไปนะครับสองไฟต์นี่สามยกไปก่อนเลยนะครับประจันบาน
แต่สี่ห้านี่แหมไปเข้าเข้าเกียร์ผิดนะช็อตไปเฉยๆหรือเปล่า
โดนแดงโดนแดงแซงไปแล้วนะครับ
ดูชั้นดูเชิงอาวุธนี่ยังออกน้อยไปนิดนึง

ฝ่ายน้ำเงินก็ไม่กล้าเร่งนะครับกลัวเดี๋ยวปลายจะแผ่ว
กลัวซ้ำรอยใช่ไหมต้องคุมไปเรื่อยนะ อืมต้องคุมไปเรื่อย ครับ คุมไปก่อนครับ
ซ้ายสวยเลยครับร้อยเชิง
เป็นมวยขวาที่ออกตีนซ้ายใช้ได้นะครับร้อยเชิง
ใช้ซ้ายเท้าหน้านะครับ บวกเข้าลำตัว
คู่นี้ดูยากนะครับว่า ใครจะชนะนี่ทรงมวยเหลี่ยมมวยนี่ ทางใกล้เคียงกันเลยนะครับขวาเหมือนกันอีก
ทั้งคู่ไม่กล้าผลีผลามนะครับ
น้ำเงินอาจจะได้หนากว่านิดนึง

หัวไปนิดครับศอก

แค่ตีนซ้ายวันนี้

ร้อยเชิงแม่ซ้ายมาอีกแล้ว
แม่มวยถ้าทางเดียวก็ถ้ามีตีนหน้ามาช่วยนี่มัน

ครับโอ้ โห โอ้ นี่มาสลับเท้าขวาแล้วครับ

เข้าตาเลยครับตีนนี้ตีนขวา
ประจันบานนี่ยังยังหาจังหวะออกไม่ได้เลยนะ

หลุดแล้วก็โดนโต้

เพลงแข้งประจันบานบอกไม่ต้องสืบครับ

ข้างในเป็นของมุมแดงครับ

แม่ประจันบานบอกผมเคยแพ้มานี่
วันนั้นไปแพ้หมดแรงไปมั่ววงในไปหน่อยครับ
วันนี้มาเต็มที่เต็มถังเลยครับ
วงในตั้งดีๆไม่มั่วแล้วนะครับ

เพิ่มเติมความแข็งแรงแข็งแกร่งมา

แม่ประเภทดีเซลเครื่องร้อนช้าเลยครับ

นี้เอาแล้วครับ เครื่องร้อนช้าไม่เป็นไรแต่ยกสามนี่ถ้าเครื่องยังไม่ร้อนยังเผาหัวไม่ติดนี่ก็ลำบากแล้วนะครับ ก็เป็นกลางทางแล้วยกสาม
จ้องตาสักสิบวินี่ก็ไม่ได้แล้วกรรมการผู้ชี้ขาดบนเวทีนี่ต้องสับให้ชกแล้ว อืม สองยกที่ผ่านมาทรงมวยก็เป็นแบบนี้นะคุณมรชัยนะ เพศเต้นเราไม่เอาครับครับ
มันทางใครทางมันด้วยนี่อยู่ที่แดงครับแดงปั้มแล้ว

ประจันบานนี่ได้เหลี่ยมนิดๆนะครับ

มัดลำตัวครับตัดเข้าลำตัวไปสะดุ้งเหมือนกัน
จะทำแฮทริกได้หรือเปล่าครับแดง
ถ้าเกิดวันนี้สามไฟล์ก็เลิกต่อแย่นะครับ
เกาะนี่การเด้งแล้วนะครับ
สามยกนี่ยังไม่เห็นอาวุธประจันบานจ่า
องนี่โดนตีนขวาเต็มชายโครงไปแล้วหนึ่งที

แล้วก็ไม่กล้าออก
ร้อยเชิงนี่เมื่อกี้เตะซ้ายถีบเข้าไปครับประจัน บาน อืม

เริ่มจะออกศอกแล้วนะครับประจันบานสจวิชิตแปดริ้ว
นี่กะวิ่งเข้ามากักกดศอกเลยนะครับ
ขวาเกี่ยวคืนไหมคืนยังไงคืนขวาไหม

ขุนเพแดงนั้นเข่าค่อนข้างจะเป็นเข่าอาชีพมากกว่านะครับ

นี่พยายามจะหาเหลี่ยมเข้าตลอดเลยนะร้อยเชิงนะ
วันนี้เชิงตัดออกไปเยอะๆเลยกะมาชวนเข่าแล้ว
กะว่าน้ำเงินปอดเล็กไง กะว่าจะชนในอย่างเดียว
ต้องระวังศอกด้วยนะครับอาจารย์บาน อาวุธนี่ไม่ธรรมดานะครับ
คมใช้โอ้โหขวามาอีกแล้วซ้าย
ออกสองตีนด้วยครับร้อยเชิงวันนี้
ซ้ายเท้าหน้าเขาทำได้ดีนะครับทางด้านร้อยเชิงครับ

เกมเริ่มเปิดแล้วนะเกมเริ่มเปิดแล้ว

ดูยากครับคู่นี้ต้องว่ากันยกท้ายเลย

ผ่านไปแล้วสามยกครับแม่จังหวะเดินเข้าไปนะครับเนี่ยตุ้ยท้องไปก่อน
หนึ่งดอกครับ ร้อยเชิง
ขวาจับได้ครับ พยายามเกี่ยวนะครับ
เกี่ยวแล้วไม่ล้มคืนด้วยแข้งซ้ายแต่ว่าหลุดไปครับ
เนี่ยขวามาครับร้อยเชิง
ดูกันดอกต่อดอกนะครับ นี่ครับจังหวะสับดอกนี้ครับ
แม่ ยังกับเอาขวานฟันครับ
พอโดนเข้าไปร้อยเชิงนี่ยักคิ้วเลยนะครับบอกว่าหนักกว่านี้ก็โดนมาแล้วครับ
แม่น้ำเงินเคยแพ้มาก็จริงนะครับ วันนี้บอกขอชนะได้ไหมครับ
จะได้เป็นเลิกงามยามดีครับเพราะว่าเดือนหน้านี่น้ำเงินจะบวชแล้วนะครับ
จะเข้าสู่ร่มกาสาวพัฒน์บอกว่าขอชนะหน่อยหน้าร้อยเชิง
ร้อยเชิงบอกไม่ง่ายนะครับเอา ว่ากันต่อบนเวทีครับ
ต้องบวชก่อนแล้วค่อยไปเบียดทีหลังต้องบวชมาก่อนนะครับอ้าวยกสี่ปล่อยตัวมาแล้ว
ร้อยเชิงนี่ออกอาวุธยังเป็นน้ำเป็นเนื้ออยู่นะครับ ต้องดูทางประจันบานด้วยเวลาจะโต้แล้วโต้ได้ต่อเนื่องหรือเปล่า
เกมเปิดเต็มที่นะครับยกสี่ถ้ายกนี้ไม่ออกอาวุธนี่ให้คะแนนยากแล้วคุณพรชัย
เกี่ยวเอาไว้เลย
ต้องออกขยันอีกสักนิดนึงนะครับอาจารย์บานนี่ต้องเปิดเกมบ้างแล้วนะ
เพราะสามยกนี่รับเยอะแล้วยังโต้โต้ไม่ค่อยทันเท่าไหร่
ยกสี่เข้าสู่ขบวนการของเข่าแล้ว
แล้วจับแบบเข่าอาชีพเลยนะร้อยเชิง

ถ้าตีนไวนี่อยู่ที่น้ำเงินเลยประจันบาน
แทบจะวิ่งเข้าใส่อะ

สวยไหมแม่ ไม่ทัน
ร้อยเชิงนิ่งด้วยนะวันนี้มานิ่งเลย
นี่ยกที่สี่แล้วนะครับรองคู่เอก

ทางด้านพญาวานรตีเข่าซ้ายเข้า

แทงเข้าตลอดเนี่ยซ้ายเข้าตลอด

ต่างคนต่างเบียดต่างคนต่างบี้แล้วนะครับตอนนี้
ปลายยกที่สี่ซ้าย
ร้อยเชิงนอกจากมีเข่าในแล้วมีนอกมีตีนซ้ายมาช่วยด้วยนะ
เกมแล้วครับ
ทำดี

การชูมือชัยชนะในวันนี้

ทั้งคู่ไม่ยอมเลยครับ อืมประจัน บานครับ อืม มี ศอกม

สนุกเลยครับพักสักครู่

เดินเดินแล้วตีได้หรือเปล่า

เหลี่ยมมันหลอกตานิดเลยนะครับ
น้ำเงินนี่ต้องขยับเปิดเกมแล้ว
ออกตีนขวาอ้าวตีนขวาสองตีน

ตีนยุ่งนะนะต้องระวัง
แยกกันเข้าเส้นแล้วนะครับตอนนี้ยกสุดท้ายแล้ว

ไม่รู้ว่ามองเหมือนกรรมการหรือเปล่า
มีเท่าไหร่นี่ต้องใส่ให้หมดเลยนะครับทั้งคู่
สาเหตุที่โปรโมเตอร์ไม่ยอมฉีกคู่

ต่างต่างคนต่างมั่นใจแล้วครับ

ช่วงเบียดกันไปเบียดกันมาแบบนี้

แต่สามคนกรรมการให้คะแนนนี่มั่นใจหรือเปล่า

ไปเชื่อพี่เลี้ยงไม่ได้ครับ เพราะพี่เลี้ยงไม่ไม่ได้ครับ

หนึ่งนาทีสุดท้ายมีผลเลยนะครับตีนสองตีนเนี่ยใครได้นี่ไปเลย ทั้งคู่มั่นใจครับ
ออกมาเต้นคุมเชิง
ต่างคนต่างมั่นใจคนแพ้จะเสียดายเพราะหนึ่งนาทีแล้วไม่เข้าทำนะ ไป

ถ้าแดงชนะวันนี้ก็สามครั้งนะ สามไฟต์ติด
ถ้าน้ำเงินชนะก็มาเป็น สองหนึ่ง นะครับ ก็แพ้สองชนะหนึ่ง หมดยกสุดท้ายครับเนี่ยต่างคนต่างมั่นใจเลยคู่นี้ต่อยกันมาสองครั้งนะครับ
แดงชนะสองน้ำเงินยังไม่ชนะเดี๋ยวดูวันนี้ครับจะเป็นสามหรือว่าเป็น
ต่อหนึ่ง เก็บคะแนนแล้วครับ เก็บคะแนนแล้ว
เก็บคะแนนแล้วออกใครออกใคร

ทริกเลย สามไฟต์เลยนะครับ

เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับ